พระเอกสายบุญกันบ้างนะคะณเดชน์คุกิมิยะ

คุณพูดไม่เคลียร์ไงตะกี้ ใจหายใจคว่ำ มีแฟนเหรอ ทำไมล่ะ ร้อนรนเหรอร้อนตัวเหรอ แฟนคลับอะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่สำนักสงฆ์สวนพระพฤกษ์ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาชลบุรี
ได้มีการจัดพิธีทำบุญถวายอาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์
แล้วก็พิธีเททองหล่อพระพุทธรูปนะคะก็มีหลวงพ่อพฤกษุธิยาโน
แล้วก็คณะสงฆ์เป็นประธานค่ะมีพระเอกชื่อดังเนี่ยจากวิกสามหล่ออย่างนี้เลย
ณเดชน์คุกิมิยะแล้วก็คุณแม่แก้วนะคะรวมไปถึงแฟนคลับด้วย
ร่วมกันถวายเทียนพรรษาจำนวนหนึ่งคู่ให้กับทางสำนักสงฆ์
แล้วก็ยังได้เดินถือพานแห่งบุญไปทั่วศาลาเลยค่ะก็มีบรรดาแฟนคลับจำนวนมากนะคะ
พากันร่วมทำบุญกับพระเอกหนุ่มกันอย่างคับข้างค่ะ
ยอดเงินที่ณเดชน์เขาเดินพานบุญกันนี่นะคุณเดินรับบุญเนี่ย
ได้มาประมาณ แปดหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ
ต่อมานะคะณเดชน์ก็ได้เข้าร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาปางมารวิชัยค่ะ
เพื่อจะนำไปประดิษฐานที่วัดป่ารัตนมงคลอำเภอเวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
ก็เป็นวัดบ้านเกิดของหนุ่มณเดชน์เขานะคะ
โดยเห็นว่าวัดป่ารัตนมงคลเป็นวัดที่ค่อนข้างห่างไกลความเจริญคุณ

แล้วก็ยังไม่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่วัด
ครั้งนี้แหละก็เลยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพลึกนะคะ
ที่ได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของทีมงานเททองหล่อองค์พระ

โดยก่อนที่เขาจะเดินทางมานะคะณเดชน์ได้บอกบุญในครั้งนี้
บรรดายญาติพี่น้องรวมไปถึงแฟนคลับให้มาร่วมบุญครั้งนี้กันด้วย
ส่วนนางเอกคู่จิ้นแฟนตัวจริงอยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะน้องยายาอุรัสยาไม่ได้เดินทางมาด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าติดถ่ายงานแล้วก็ไม่สะดวกในการเดินทางมาต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ